คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของรถกู้ชีพ
เปิดไฟขอทางแล้วเปิดไซเลนเสียงดังแล้ว
แต่ว่ารถคันหน้าไม่ยอมหลบให้นะครับ
ล่าสุดมันเกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดชุมพรฮะ
รถกู้ชีพของอบตทุ่งคานะครับ
เปิดไฟขอทางจะนำผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาล
แต่รถกระบะคันหนึ่งนอกจากจะไม่หลบทางให้แล้ว
ยังขับปาดหน้าอีกคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องหน้ารถนะฮะ
พอเราเห็นคลิปนี้แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามไป

ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยกู้ชีพอบตทุ่งคาจังหวัดชุมพร
ก็ได้ข้อมูลมาว่ากลางดึกของคืนวันเสาร์ที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ทางกู้ชีพอบตทุ่งคาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ
จากญาติผู้ป่วยในพื้นที่ศูนย์ประมงน้ำจืดชุมพรหมู่แปดที่ตำบลทุ่งคา
บอกว่ามีผู้ป่วยหญิงหนึ่งรายอายุ ห้าสิบสี่ ปี มีอาการเกร็งปากเบี้ยวพูดไม่ชัด
แขนขาแขนขวาชานะฮะจึงให้การช่วยเหลือ
เพื่อที่จะไปเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลชุมพรนะครับ
ระหว่างที่ขับรถกู้ชีพแล้วก็มีผู้ป่วยอยู่บนรถนะ
ปรากฏว่ามีรถสองคันขวางหน้าอยู่
ก็คันหนึ่งเป็นรถเก๋งนะครับอีกคันหนึ่งเป็นรถกระบะนะครับ
ทีนี้รถกู้ชีพก็เลยเปิดไฟแล้วก็เปิดสัญญาณไซเรนขอทาง
ปรากฏว่ารถเนี่ยรถเก๋งนะครับก็ยอมหลบยอมหลบให้ทางแต่โดยดี
ขณะที่รถกระบะคันที่เห็นในคลิปไม่ยอมหลบให้ทาง
นำซ้ำนะครับยังพยายามขับปาดหน้ารถกู้ชีพอีกด้วยฮะ
ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
เพราะอาจเกิดอันตรายกับผู้ป่วยที่อยู่ในรถกู้ชีพ
อย่างไรก็ตามเมื่อพ้นจุดตรงนั้นมา
คือแซงรถกระบะมาได้เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้กู้ชีพของอบตทุ่งคาก็สามารถไปส่งผู้ป่วย
เขาเบรกก่อนครั้งหนึ่ง
ทีนี้ก็ผมก็ไปเขาก็ยังไม่ลงนะ
ผมก็ยิงดับไฟใส่แล้วผมก็บีบแตร

นั้นคือผมไม่ไม่รู้จุดประสงค์เขาอะนะ

เนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ด้วยอะไรของคุณก็แล้วอันนั้นก็แล้วแต่

เพราะคนที่เสียความรู้สึกรู้สึกที่สุดคือญาติผู้ป่วย นะครับก็อย่างที่พี่กู้ชีพเขาบอกแหละคนที่ขับรถกระบะควรไปขอโทษญาติของผู้ป่วยเขานะ